ปีแล้วจะไม่ทนแล้วชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้
เลยบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นเจ็ดปีไม่ทนอะไร
ชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำมันท่วม
ท่วมมาเจ็ดปีแล้วแล้วปีนึงท่วมทีหกเดือนเจ็ดเดือน
ท่วมประมาณสักฟุตนึงค่ะคุณผู้ชม
พอเป็นแบบนี้แล้วเขาอยากให้หน่วยงานมาแก้ไขปัญหานี้หน่อย
เป็นชาวบ้านที่ไหนร้องมาติดตามกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ ครับ
ถ้าวัดกันที่ความสูงของน้ำที่ขัง สามสิบ เซนติเมตร

แต่ถ้าวัดกันที่ระยะเวลาว่าท่วมนาน หกถึงเจ็ด เดือนต่อปี

จุดที่น้ำท่วมขังตามภาพคือซอยประชาร่วมใจสอง
พื้นที่บ้านก่อนนอกตำบลแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ตามที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยบอก
น้ำท่วมขังจนสัญจรลำบากแบบนี้

มีการปรับปรุงถนนเส้นทางบ้านก่อหนองสองห้องมอุบล
แล้วไม่มีการวางท่อระบายน้ำ
พอฝนตกน้ำจากบริเวณใกล้เคียง
ทั้งจากตลาดวารินเจริญศรี
มันก็เลยไหลมารวมกันในซอยนี้
ความสูง สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
แตกต่างกันไปตลอดระยะทางสองกิโลเมตร
แถมอยู่ทนอยู่นาน
น้ำขังแบบนี้ หกถึงเจ็ด เดือนต่อปี
จากภาพที่เห็นรถล้อสูงพอผ่านได้
แต่มอเตอร์ไซค์หมดสิทธิ์ มอเตอร์ไซค์หมดสิทธิ์ครับ เขาออกบ่ได้เลยครับ นอกจากจะมีรถใหญ่ครับรถยนต์ครับ ก็คือชาวบ้านแถวนี้ต้องใช้รถใหญ่รถโฟร์วิ ลอย่างเดียว แม่นครับ ผู้ใดบ่มีก็ได้เดินเท้าครับออกมา ครับผม ซื้ออยู่ซื้อกินครับ

กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้
บางคนมีพื้นที่การเกษตรอยู่แถวนี้

รับผลกระทบบ่อปลานินฟาร์มหมู

แต่เรื่องไม่ค่อยคืบหน้า

หกเจ็ดเดือนครับ รถเล็ก
น้อยสัญจรไปมายากครับ ทีม

ก็ได้เข้าใจและรับทราบถึงปัญหานี้แล้ว
บอกว่าเดิมจุดนี้เป็นพื้นที่รับน้ำ
และเมื่อสร้างถนนก็ไม่ทำท่อระบายน้ำ
ประกอบกับชาวบ้านบางส่วนไม่ยอมให้เปิดประตูระบายน้ำ
กลัวว่าน้ำจะท่วมพื้นที่การเกษตรที่ปลายน้ำ

ฝากประสานให้เกิดรูปธรรมด้วยนะคะ
เพื่อการแก้ไขปัญหาระยะยาว
โอ้โหน้ำมันขังอยู่ทนอยู่ยาวแบบนี้
แต่คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นอยู่ไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราสะท้อนเรื่องนี้
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าจากหน่วยงานให้นะครับ